คุณผู้ชมมาดูเรื่องของสัตว์ที่ถูกทำร้ายหน่อย
คราวนี้เป็นคนทำร้ายตัวเฮีย
มันโดนฟันโดนเต็มไปหมดเลยนะคะ
เลือดไหลแล้วก็คลานมามานอนอยู่อย่างนี้

ใช่คุณผู้ชมเป็นตัวเฮียยาวกว่าสองเมตรนะคะ
นอนแบบหมดแรงเลยแล้วดูสภาพสิ
อยู่ที่บริเวณวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร
บาดแผลก็คือถูกฟันตามลำตัว

จมูกปากมันก็โดนนะเลือดนองเต็มพื้นเลย
ส่วนคอมันก็โดนมัดด้วยเชือกไนลอน

นางสาวพนิพิมพ์คุ้มไกรสอนนักวิชาการเงิน
และบัญชีของวิทยาลัยชุมชนสมุทรสาคร

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันคลานมานอนอยู่หน้าวิทยาลัยชุมชน

พอเธอเห็นเธอก็สงสารโทรแจ้งกู้ภัย
ประสานให้เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์เนี่ย เอาไปตรวจสอบหน่อย
ไปให้ทางสัตวแพทย์ประจำสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรี
ช่วยรักษาหน่อยสงสารมันเหลือเกิน
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
ตั้งชื่อคลิปว่าอึดเหลือเชื่อเดี๋ยวดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
มันต้องจับหัวไงอย่างนั้นมันไม่ออกหรอก เออมันต้องจับหางแล้วจับหัว ตอนแรกนึกว่าหมา ไม่ออกครับอย่างเงี้ย
มันกัดกัน หัวมัน
อยู่ไหนอะ โคตรใหญ่อะจับหางหน่อย จับหาง

เร็ว ดึงดึงดึง โอ้ยพอแล้ว
หลายคนก็ลุ้นนะคะว่าเอ้ยดูแล้วเป็นยังไงเนี่ย
คนที่เข้าไปช่วยเองคนที่ดูคลิปเองก็คิดว่า
วิ่งหนีงูเหลือมที่ยาวห้าเมตรเนี่ย
คืองูเหลือมมันไปกัดขาหลังของมันไง
แล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตูบก็รอดมาได้ราวปฏิหาร

คนก็ชื่นชมพลเมืองดีที่ไปช่วยเหลือ
แล้วก็โอ้โหบอกว่าสุดยอดเลยอะ

เหลือเชื่อกลายเป็นคลิปนี้ที่เรานำให้ชมกัน
เรื่องนี้เป็นข่าวของทั้งสัตว์ทั้งตัวเฮีย

แกะออกมาได้แล้วหมามันรอดชีวิต